สาขาหลีขอชาสักถ้วยได้ไหมจ๊ะหลีเพลียใจหนักมากเพราะช่วงนี้หลีโฮโฮโฮหลีโฮแต่เงินหมดแต่ต้นเดือน
รือถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือสิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีเงินเทหนักกว่าฝน กระเป๋าตังฉีก เดือนกันยายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
กระหน่ำใส่ให้ชาวสิงห์ต้องวิ่งแบบพี่ตูน จะได้เจอกับการยกเลิกแคนเซิลงานแบบกระทันหันจนรายได้หด
มีมรสุมไม่แน่นอนเข้ามาทำให้เสียทรัพย์ใหญ่ๆตั้งสติไม่ทันแก้ปัญหาไม่ถูกงงในงง
อันดับสี่ราศีตุลคนใกล้ตัวจะยกปัญหาแรงแรงร้ายร้ายเข้ามาไว้ที่ชาวตุลทำให้เป็นเดือดเป็นร้อนหัวใจ
หากมีเกณฑ์ได้เดินทางไปต่างถิ่นต่างประเทศจะมีของหล่นหายเสียทรัพย์เสียใจหรือหากไปจับจ่ายซื้อของแล้วไม่ระวัง
จะถูกโกงให้เสียทรัพย์มากกว่าปกติแบบนี้ต้องพกหลีไปช่วยจ่าย
เอ้ยไปช่วยเตือนสติด้วยแล้วล่ะ
อันดับสามราศีพิจิก ฝนตกเราก็ยกหีบหนี ฟ้าร้องเราก็ยกหนีหีบ
พอฝนตกแบบนี้ไม่ใช่แค่หลังคารั่วแต่กระเป๋าสตางค์ชาวพิจิกรั่วแรงมากเวอร์
จะมีรายจ่ายขาจรเข้ามา ทั้งขาบุฟเฟ่ขาของเซลล์ขาเปนุมอิอิอันหลังนี่ของหลี่เอง
ไม่ว่าจะขาไหนก็จะทำให้สุดหนักเครียดเพราะต้องเจียดเงินเก็บออกมาใช้
ให้อยู่รอดได้ถึงสิ้นเดือนละงานนี้
อันดับสองราศีกุมตกใจหมดเลยหายใจหายคอจนแทบไม่ทัน
เพราะใช้จ่ายเพลินเงินตกหล่นศูนย์หายไปกับเท้าของเครื่องใช้
ถูกคนใกล้ตัวขโมยทรัพย์สินเล็กๆน้อยๆที่ตัวเองหลงลืม
หลีแนะนำอย่าฝากเงินไว้กับใครนอกจากหลีเพราะจะวุ่นวาย
ปวดเสียงเวียนเฮดได้ในภายหลังนะจ๊ะ
อันดับหนึ่งราศีพฤศพค้าขายในช่วงนี้จะปลื้มใจนิดนิดเพราะมีโอกาสเจ็บตัวจากการลงทุนซื้อหุ้นเล่นแชร์
เฮ้ยอันหลังไม่ดีธุรกิจใหม่ที่ได้ร่วมลงขันกับคนไว้ใจจะถูกหลอกให้เสียใจ
เสียเงินเสียหน้าเสียน้ำตาหนักมากต้องคอยระวังคิดไตรตรองให้ดีๆกับการใช้เงินทุกอย่างแล้วจะผ่านไปได้
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีเงินเทหนักกว่าฝนกระเป๋าตังฉีกเดือนกันยายนฝนตกแบบนี้ไม่พูดเยอะเจ็บคอ